ช่วงพิกัดเฮงวันนี้นะคะเตรียมตัวและตั้งใจดูให้ดี
ชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ลอดใต้โบสถ์นี้แล้วเนี่ยจะทำให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิต

แล้วคำตอบจะต้องตอบยังไงติดตามกับช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาที่วัดแห่งหนึ่งนะคะที่วัดนี้นะคะ
มีโลแกนเด็ดค่ะที่ตั้งโดยท่านเจ้าอาวาสนะคะว่า
ลอดถ้ำลงแพแลมังกรไหว้พระนอนวัดดอนขนาก
และตอนนี้นะคะหมอไก่อยู่ที่วัดดอนขนากจังหวัดนครปฐมค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าที่วัดนี้ค่ะ
เขามีของดีแล้วก็ของเด็ดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราค่ะจะมาเริ่มจากของเก่า
ระดับตำนานก่อนเลยนะคะนั่นก็คือการลอดโบสถ์เก่านั่นเองค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นโบสถ์เก่านะคะ ถ้าสมมติ ว่าลอด ค่ะ
ก็คือเราจะลอดด้านนี้เลยค่ะ แต่ว่าขั้นตอน step แรก
เราต้องเข้าไปด้านในตรงนี้แล้วก็ไปจุดทูปเทียนไหว้พระก่อนค่ะ
ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถึงเวลาลอดโบสถ์แล้วค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราแปะทองแล้วก็ ทางลอดโบสถ์จะต่างนิดนึง
เราก็อาจจะต้องคุกเข่าแต่ว่าเราจะมีบอกให้
ด้านในก็
จะโล่งแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะลอดออกอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ
ที่นี่เขาจะลอดกันทั้งหมดสามรอบ ค่ะ

ส่วนรอบสามเนี่ยสุปฏิปันโน ช่วยในเรื่องของรวย อ่า ค่ะ อา
มาทางนั้นสามรอบเลยค่ะ มา ค่ะ ใช่ ค่ะไปเดี๋ยวเรา ไปติด
แปะทองตรงทางออกแล้วก็ไปรอบที่สองรอบที่สามกันค่ะ

ไปค่ะ ไหวไหมคะ ใช่โอ้ยครบแล้วรอดครบสามรอบรับรอง

พิกัดเฮงจุดที่สองนะคะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะมาจุดนี้ค่ะจะได้ไหว้พระทีเดียวถึงสี่องค์ด้วยกันค่ะ
เพราะว่านี่ก็คือหลวงพ่อสี่ทิศนั่นเองค่ะ คนที่จะไปไหนมาไหน
ส่วนใหญ่ถ้าเดินทางไกลหรือว่าเดินทางใกล้ไกลยังไงก็แล้วแต่ก็จะมากราบไหว้ขอพร

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องขอขอพรกันเลย

โอ้โหด้านในนี่แบบว่าสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ย ใช่
ด้านบนก็จะเป็นภาพแบบจิตรกรรมฝาผนัง อ่า

ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนเป็นภาพปริศนาธรรมมากกว่า
จะแฝงไปด้วยแบบเหมือนกับคำสอนธรรมะอะไรพวกนี้ค่ะ
อย่างภาพไหนที่แบบว่าคุณลูกว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ถ้าภาพที่ว่าชอบมากที่สุดเลยนะคะ

สุขคือความสุขทาง จิตใจของ เราค่ะ อ่าค่ะ
ก็เปรียบเหมือนเป็นภาพด้านซ้ายอะค่ะที่เห็น
แต่ด้านขวาสังเกตว่าจะเป็นเกี่ยวกับกิเลส
เป็นความสุขที่เล่าร้อนรุ่มร้อนใจ
มันก็จะเป็นออกเป็นไฟ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าที่วัดนี้ค่ะ
เขาจะมีโซโลแกนชวนเที่ยวว่าลอดถ้ำ

เหมือนเป็นการนอบน้อมอย่างหนึ่งนะคะ
มค่ะอุ๊ยเดี๋ยวต้องเข้าไปชมด้านในแล้ว
สวยไหมคะเนี่ยข้างใน ข้างในสวยค่ะข้าง
ด้วยนี่ค่ะ เดี๋ยวลอง ได้ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ค่ะเดี๋ยวเรา เข้าไปเลยเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ
ด้านในก็จะมีภาพวาด ใช่ค่ะ ด้านนี้ โอ้สวยมาก เลย ค่ะ
แล้วต่อไปนี่คือเป็นอะไรนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวอย่างสโลแกนก็คือลอดถ้ำลงแพ เราก็ ค่ะ

ลอดถ้ำแล้วนะคะ แล้วก็ลงแพมาแล้ว อุ้ยแล้วแล ใช่ค่ะ
มังกรนะคะมังกรอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่แหละค่ะ เป็นมังกรคายพญานาค อันนี้คือมีคติอะไรไหมคะว่าเอ๊ะทำไมต้อง
ค่ะแล้วอย่างด้านบนอย่างเงี้ยใช่มังกรไหมคะ มังกร
ตรงตรง เศียรพระนี่ ก็เป็นมังกรเหมือนกันค่ะ ตรง เศียรพระ

อย่างนี้ก็คือเป็นพระ
ใช่ค่ะ เป็นพระนอนเป็นปางสายญาติค่ะ
ชื่อว่าเป็นพระศรีสักยะมุณีโคดมค่ะ
มาถึงตรงนี้หมอไก่ก็จะเห็นรอยพระพุทธบาท อ๋อ

ก็จะเป็นสัญลักษณ์สวยงามแบบนี้
นอกจากถ้ำฟักเงินฟักทองแล้วนะคะ
ที่วัดดอนขนากแห่งนี้ค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งถ้ำนะคะ
ที่มีความสวยงามอลังการมากเลย
ก็คือถ้ำมุจลินนั่นเองนะคะ เอ๊ะถ้ำมุจลินทำไมพญานาคเยอะแยะเลยคะเนี่ย ใช่ค่ะ ก็ถ้าจริงๆ
เป็นพญามุจลินนคราชทีนี้ก็จะมีอ่าบริ
วารถ้าสังเกตจะมีเก้า เก้าตน ค่ะ ค่ะ ใช่ อันนี้ไข่โชคลาภค่ะ ลองดูไหมคะ ใช่อันนี้จะเป็นหมอไก่ให้โชคลาภนะคะ เก้าตนโอ้แล้ว สังเกตว่า มีไหอยู่ด้วยค่ะ เอ้ยน่าสนใจ โอ้ยเดี๋ยวต้องจัดเลยค่ะ
อาจจะต้องมาอีกรอบนะคะ มาแก้บนใช่ไหม โอ้โหข้างนอกก็สวยแล้ว ใช่
ข้างในสวยกว่าสวยกว่านี้อีกใช่พูดแล้วอยากไปเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยว ได้ค่ะ พอเข้ามาข้างในก็จะมีพญานาค ไปเราไปกันเลย
หลายหลายองค์ และที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คืออ่าพญามุจลินนคราช
ค่ะโอ้โหข้างในแบบว่ามีความสวยสดมดงามมากเลยใช่ค่ะ
แล้วถ้าคุณผู้ชมนะคะชอบวัดแนวนี้ค่ะที่มีพิกัดเห็งทั้งแบบของเก่า
แล้วก็ของใหม่นะคะ บอกเลยค่ะว่าวัดนี้ตอบโจทย์อย่างมากๆเลยนะคะ
ส่วนครั้งหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะ เอาดีๆหมอไก่
คานกี่รอบอะไรยังไงไม่ได้สนใจเลย อ้าว
มัวแต่ดูไอ้ลูกปิงปองหมอไก่นะ
พลาดแล้วพลาดเลยนะจ๊ะยังไงรีบส่งคำตอบมา
เอาอย่างนี้ง่ายมากลอกเพื่อน
เอาไปลองตอบกันแล้วกันใน เฟซ บุ๊กแฟนเพจตลอดข่าวนะครับ เดี๋ยวเรา จ้ะ ค่ะ